เป็นนักข่าวก็ต้องทำได้ทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความจริงแล้วครับ
กรณีของนายกุศลศรีอริยะที่อ้างตัวว่าเป็นพระศรีอริยเมตรัย
ศาสดาองค์สุดท้ายจะมากรอบกู้โลกนะฮะจะช่วยทุกคนนะฮะ
แล้วก็มีการให้ลูกศิษย์ปฏิบัติธรรมในการล้างกรรม
ล้างบาปเพิ่มบุญ
นี่นี่นี่คือไม่ใช่ลูกศิษย์นะ นี่คือนักข่าวของเรา พี่กิพี่พี่

ติ คุณกิตติศักดิ์วิรัชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา คือ

คราวนี้มาตามข่าวนี้บ้าง
ก็ไปเข้าร่วมพิธีล้างกรรมล้างบาปเพิ่มบุญกับเขาด้วยเหมือนกัน
คือไม่ได้ในฐานะลูกศิษย์ลูกหาแต่อยากจะลองดูซิ
อยากจะพิสูจน์ดูซิว่าพิธีนี้มันจะเป็นอย่างไร

ใช่แต่ทีนี้ก่อนทำพิธีเขาให้เปลี่ยนชุดขาว
ก็หยิบยืมใครเข้ามาก็ว่ากันไป
ทีนี้ในพิธีจะมีใครบ้างเมื่อกี้เห็นผู้หญิงไปแล้ว
คือเจ้าแม่มณีแก้วแล้วก็แน่นอนเห็นเจ้าพิธี
ก็คือนายกุศลศรีอริยะ

พอเริ่มทำพิธีกันแบบนี้

บอกว่าชาติที่แล้วติเอ้ยติเป็นพญานาคเอ้ย

สูดลมหายใจเข้าไปเยอะเลยลึกเลย

สักพักหนึ่งคุณติมีอาการ
คุณเชื่อไหมหลายคนหันไปมองคุณติเอาแล้ว

อะไรเข้าสิงหรอกคุณผู้ชมดูช่วงนี้หน่อย
เนี่ยเจ้าแม่มณีแก้วถามคุณติอาการมันเป็นยังไงเหรอติ

ไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะไม่ได้มีใครเข้าสิงหรืออะไรเลยนะ
ไม่ได้รู้สึกปฏิหารแปลกประหลาด

จริงดิฉันก็ลุ้นกับพี่ตินะคือพี่ติไม่อาริไง
ยะยะยะยะยะยะยะยะยะยะ
ของเรารวบคำเลยยะแบบนี้นะฮะ
เจ้าแม่ก็บอกว่าเตเอ้ยเขาเรียกว่าอริยะ

เจ้าแม่ก็เลยให้ลูกศิษย์อีกคนนะครับ
ที่ชาติที่แล้วก็เป็นพญานาคตัวใหญ่เหมือนกัน
อ้าวมาช่วยหน่อยมาช่วยติหน่อย
มาช่วยพี่ติของเราหน่อยมาช่วยกันท่องหน่อยอริยะ

แล้วก็พี่ติก็ยังเหมือนเดิมคุณ
อาการออกก็คือเหนื่อยหอบพูดไม่ทันนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ครับคนอื่นเขายังท่องกันต่ออยู่เลยนะ

แล้วเขาบอกว่ามีคนที่ท่องแบบนี้ไปนานแล้วอาการออกคือ

ทีนี้ครับเสร็จพิธีแล้วใช่ไหมฮะ

คุณติเนี่ยกลายเป็นแหล่งข่าวแทนแล้วเนี่ย
ดูสิพี่ผู้ช่วยช่างภาพของเราถือไมค์จ่อคุณติ

คุณติอาการมันเป็นยังไง
หลังจากท่องอริยะเร็วรัวแล้วอาการมันเป็นยังไง

ฟังหน่อยดิฮะฟังคุณติหน่อยฮะ
เราพูดคำว่าอริยะอริยะอริยะยะเนี่ย

เราก็คือถ้าหากว่าแล้วมันหายใจลำบากมากครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพูดโดยพูดเร็วโดยที่ว่าไม่ได้มีการหยุดพัก
คุณผู้ชมหรือว่าคุณโจจะสังเกตเห็นว่า
ผมจะมีการหยุดนั่นคือผมหยุดหายใจ
แล้วผมก็เลยบอกเขาว่ารู้สึกเหนื่อยจังเลยหายใจลำบาก
เพราะว่าเพราะว่ามันขึ้นมันขึ้นมันมันมันขึ้นมันขึ้นไปที่หัว
มันเหมือนจะทำให้ว่าอาจเกิดการเวียนหัวได้

ก็พี่อุ๋ยพี่มิ้วลองทำดูครับผม
คุณผู้ชมที่ดูดูข่าวนี้อยู่ก็วันนี้ก็ลองทำตาม

แล้วเราจะรู้จะรู้ครับ
นักข่าวเราก็ถามต่อไม่ใช่นักข่าวเลย
นักข่าวจำเป็นของเราถามนักข่าวตัวจริงคือพี่ติ
แล้วพี่ติรู้สึกถึงพลังหรือว่าบุญอะไรไหม
พี่ติบอกรู้สึกแค่ว่าไอ้นี่มันหายใจไม่ทัน
มันขึ้นหัวแล้วมันมึนมึนเพราะหายใจไม่ทัน

แล้วอีกนิดนึงเนี่ยอาจจะขึ้นไส้ได้

ก็คือคุณอุ๋ยภาคภูมิเมื่อคืนนะในนิวโชว์

ทีนี้ฮะคุณอาริยาคุณชิสาลองทำดูไหม
ไม่เป็นไรค่ะ นะฮะ

แต่ตัวของคุณติเองคือรู้สึกแค่เหนื่อย

ทางกายภาพคือเหนื่อยหายใจไม่ทัน
แล้วก็มันมึนขึ้นหัวแล้วนะฮะ
ส่วนรู้สึกถึงพลังถึงบุญ

คือพี่ติไม่รู้บอกว่าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะครับ
ทางด้านของนายกุศลศรีอริยะ
ก็เดินทางมาจากสวนธรรมชาวศรีวิลัย
จังหวัดหนองบัวลำพูก็มาร่วมรายการ

เด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ออกมาวิเคราะห์พฤติกรรมของนายกุศลศรีอริยะ

แล้วก็วิเคราะห์ถึงพิธีล้างบาปล้างกรรมอะไรเนี่ยนะฮะ

ลูกศิษย์ในพิธีล้างกรรมล้างบาป
เกิดจากการอุปทานหมู่
บางคนสวดอริยะอริยะไปเรื่อยไปเรื่อย

หรือบางคนเนี่ยโอ้โหทำไมโศกเศร้าเสียใจจริงเลย
บางคนก็รู้สึกถึงพลังอะไรอย่างนี้นะฮะ
คืออาจารย์เจษฎาบอกว่าเหมือนเป็นอุปทานหมู่
ที่คนเนี่ยเวลาเข้าร่วมพิธีกันเยอะเนี่ยนะฮะ
ก็จะเหมือนพอรู้สึกตัวเอง
แล้วมันถ่ายทอดไปถึงคนใกล้ชิด

ก็เลยกลายเป็นรู้สึกต่อต่อกันนะครับ
แต่ทีนี้ครับนายกุศลศรีอริยะบอกว่า
จริงแล้วมันคือพลัง จากแดนสุญญตาที่อยู่บนสวรรค์
แล้วพลังนั้นมันถ่ายทอดลงมาสู่โลกสู่ลูกศิษย์
สู่ผู้เข้าร่วมพิธีเพื่อชำระล้างบาป
อกจากนี้นายกุศลศรีอริยะยังท้าให้หมอปลา

ซึ่งตอนนี้ช่วงนี้หมอปลาเนี่ยก็ไปมุ่งเน้นหลักการทางวิทยาศาสตร์เหมือนกัน นะฮะ เยอะอยู่เหมือนกัน
บอกเข้ามาเลยมาบำเพ็ญปฏิบัติในพิธีกรรมของเขา
เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ด้วย

เขาจะมาแสดงเป็นพระเอกได้ไงเขาเรื่อง
เขาเลือกแสดงเป็นตัวตัวโจ๊กอะ
หมอปลาฟังแบบนี้โต้กลับทันทีเลยค่ะ
บอกว่าที่นายกุศลศรีอริยธรรมมันไม่ใช่ศาสดา
แล้วก็บอกไปถึงคนที่กำลังเชื่อด้วยนะ
ว่านายกุศลศรี อริยะเนี่ยไม่ได้มี อิทธิฤทธิ์อะไรก็คือมีปัญหาเรื่องการ เก็บเบรก
ไม่ได้มีพลังอะไรที่จะล้างบาปได้เลย

ผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแค่ฝันลมแรง
เพราะสภาพนี้ต่อให้เป็นนายกนะครับตัวเองยังเอาไม่รอดเลย

คือลักษณะที่ผมได้คุยกับเขาแล้วเนี่ย
เขาก็คือผู้ป่วยคนหนึ่ง
ซึ่งผมก็บอกเขาว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะไปเป็นอาจารย์หมอ
ให้กับโรงพยาบาลศรีธยาสวนปรุงหรือบ้านสมเด็จ
อันนี้น่าจะดีกว่า
ให้เอาศึกษาข้อมูลของเขาเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอาจารย์หมอไงนะ

คือคนที่จะเชื่อเขาได้เนี่ยคือคนพวกนี้ต้องบาคำยกยอปอปั้น
เช่นว่าว่าเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วตัวเองจะเป็นผู้วิเศษ

โดยส่วนมากคนพวกนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยทางจิตอยู่แล้ว
เมื่อได้ยินคำเหล่านี้ก็จะยิ่งเชื่อว่าตัวเองเนี่ยคือผู้พิเศษวิโส
คือสัมผัสว่าสติเขาไม่ปกติ
ฟังกันชัดสองฝั่งเลยนะคะ คำสุดท้ายประโยคสุดท้ายหมอปลาแหละ
น่าจะต้องไปหาหมอจิตเวทนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้ครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเรา
ไปหาคนคนหนึ่งคนคนนี้ในอดีตเคยประกาศตัวเหมือนกัน
ว่าเป็นพระศรีอริยเมตรัย นะฮะคนคนนี้ก็คือ ค่ะ
นายพระศรีอริยเมตรัยอันนี้ชื่อของเขานะ
นามสกุลสัจจะพุทธบารมีตอนนี้อายุห้าสิบสามปีแล้ว
เดิมของเขาคือนายดาวรุ่งจันทนโสด
เขาเคยประกาศประกาศเหมือนนายกุศลศรีอริยะเลย
ว่าครั้งหนึ่งเขาจะมาเป็นพระศรีอริยเมตรัยนะครับ
แล้วก็เขาได้เคยไลฟ์เฟซบุ๊กตำหนิติเตียน
นายกุศลศรีอริยะเหมือนกันว่านายกุศลศรีอริยะเนี่ย
กล่าวอ้าง กล่าวอ้างการเป็นพระศรีอริยเมตไตร
แล้วก็ฟังให้ดีนะคุณมันหลายชื่อ
แล้วก็นายกุศลศรีอริยะเรียรัยทำเงินทำบุญจากประชาชน
ถือเป็นสิ่งที่ผิด โดยนายพระศรีอริยเมตไตรนะฮะค่ะ คนนี้นะ
คนนี้นะฮะที่เคยประกาศว่าตัวเองเนี่ย
ก็เป็นพระศรีอริยเมตรัยเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าเมื่อตอนอายุสิบขวบเคยมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง
เดินมาทักแม่ของเขาบอกว่าเมื่ออดีตชาติเนี่ย
ลูกชายของโยมเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตนะ
และทีนี้พอมีพระมาทักแม่ของเขา
แล้วก็หลังจากนั้นตัวของเขาเองเนี่ย

ตั้งแต่สิบขวบนายดาวรุ่งสนใจศึกษาธรรมะตั้งแต่สิบขวบ
ปีผ่านไปจนอายุ สิบห้า ปีตัดสินใจปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง
เมื่ออายุสี่สิบสามปีขณะนั่งสมาธิ
ได้ยินเสียงเทวดาบอกให้ไปเปลี่ยนชื่อ
ตอนแรกนะเขาก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนชื่อ
ชื่อดาวรุ่งเนี่ยพ่อแม่ตั้งให้ก็เป็นชื่อที่ดีอยู่แล้วนะฮะ

แต่พอไม่ยอมเปลี่ยนชื่อมีอาการปวดหัวตลอดเวลานะครับ
ทีนี้ครับก็เลยไปเปลี่ยนชื่อจากนายดาวรุ่ง
เป็นนายพระศรีอริยเมตรัย
นายพระศรีอริยเมตรัยอยากให้ประชาชน
ได้ตัดสินจากคำสอนของศาสนานะครับ

ไม่เหมือนนายกุศลศรีอริยะที่สอนแบบผิด

แต่ละฝ่ายเขามีแนวทางสอนของเขานะ

แนวเดียวกับร่างทรงแนวเดียวกับหมอดูอะ ถ้าถ้าบอกว่าขอเอามุกใหม่ๆมาเล่นอย่างฉันนี่ไม่มีนะ
สวดมนต์ไม่มีนั่งสมาธิอย่างเดียว สอนให้คนคือให้มองเห็นทุกข์เห็นกรรม
การสร้างทุกข์คืออะไรกรรมคืออะไรจะมีคำอธิบาย
หลักของพุทธเจ้าทั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกล้าด้วยแล้วกล้ากล้าชนกับพระทุกรูปในประเทศไทยที่สอนว่า
ทำไมพระบอกว่าหลักคำสอนพุทธเจ้ามีแต่คนอ้างแต่ทำไมไปนั่งปลุกเสก
พุทธเจ้าห้ามแสดงปาฏิหาริย์ ฉันก็บอกเลยถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปใดบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ก็แจกฟรีสิ
คนยากคนจนมันจะได้ทำไมต้องไปขายแพงอะ
ใช่ไหมคนมีตังค์ไปซื้อแล้วปั่นราคากัน
แล้วคนจนเข้าวัดอะมันจะเอาเงินไหนไปซื้อ
ทีนี้หลายคนพอติดตามข่าวแบบนี้ก็ถามว่าหน่วยงานไหนจะต้องตรวจสอบนะ
ก็เพราะว่าด้วยความที่คือเขาไม่ใช่วัดไงแล้วการที่สำนักพุทธจะเข้าไปจริงๆมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของสำนักพุทธโดยตรงไง แต่เป็น
แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับศาสนาด้วยไงคุณ
เพราะว่าตามตำนานเนี่ยพระศรีอริยเมตรัยเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะมาต่อในช่วงยุคสิ้นสุดศาสดาองค์ปัจจุบัน

แต่แอบอ้างแบบนี้หรือว่าแต่ละคนมีความเชื่ออะไรแบบนี้

เพราะว่านายกุศลศรีอริยะเคยบอกว่าไม่มีใครตรวจสอบเขาได้หรอกเพราะเขาไม่ใช่พระ
เขาก็เป็นแค่ เป็นแค่โยมปกติเนี่ยนะฮะ ช่องว่างหรือเปล่า ค่ะโอ้ฟังข่าวนี้ยาวฟังเพลินเลยค่ะคุณผู้ชม